ตลอดข่าวอาทิตย์นี้หนุ่มน้อยหน้าตาดีจะมาโชว์ฝีมือให้คุณชม
ท่องเที่ยวรับลมหนาว สัมผัสบรรยากาศและกิจกรรมสนุกๆช่วงวันหยุดพักผ่อน
ตลอนกินกับจิ้มจุ่มหม้อเบอร์เรอร์ รามคำแหง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กินทั้งทีต้องอิ่มให้เข็ด
และข่าวสนุกๆจากทุกทิศทั่วไทย ดูไปหัวเราะไป
ตลอดข่าวอาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกา